สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์หน้ายังคงมีฝนมากวนใจค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนที่ไม่เจอฝนเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนสลับแดดค่ะคุณผู้ชม อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศานะคะ
ฝนตกเนี่ยร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ตกประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครึ่งวันเช้าเนี่ยแดดค่อนข้างดีค่ะ
แต่หลังบ่ายถึงค่ำต้องระวังฝนตกนะคะอุณหภูมิสบายค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกได้ตลอดทั้งสองฝั่งค่ะ
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เตือนพื้นที่ริมเขาฝนที่ตกสะสมลงมาหลายวันเนี่ย
ทำให้เสี่ยงดินโครนถล่มได้ค่ะ
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนสลับแดดร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
พกร่มไว้อุ่นใจกว่าค่ะกันได้ทั้งแดดทั้งฝนค่ะ
คุณผู้ชมคะเทรนด์พลังงานสะอาดเนี่ยมาแรงจริงๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือการใช้โซลาเซลล์
แต่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะนี่เลยเล่นใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือภาพของหอไอเฟลนะคะที่ได้จุดไฟขึ้น
โดยไฟที่จุดเนี่ยเป็นพลังงานไฮโดรเจนค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกของหอไอเฟลในประวัติศาสตร์นะคะที่ใช้พลังงานสะอาดค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ